เพราะฉะนั้นจะสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นๆเฉพาะในช่วงค่ำถึงเช้าเท่านั้นส่วนกลางวันแดดดีอีกครั้งอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
มีเจ็ดจังหวัดนะคะที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ได้แก่จังหวัดพัทธลุงนะคะภูเก็ตสงขลากระบี่พังงาตรังและนครศรีธรรมราชค่ะ
ส่วนบริเวณไหนนะคะที่มีฝนคลื่นสูงราวสองเมตรค่ะ